คุณผู้ชมครับการเดินหน้าลงทุนโครงการรถไฟฟ้าของรัฐบาลหลายสายตอนนี้ก็ส่งผลให้
เรื่องของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในช่วงที่เหลือของปีสามารถเติบโตได้ค่อนข้างมากทีเดียวครับ
ประเมินภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในช่วงที่เหลือของปีนี้บอกว่ายังสามารถเติบโตได้ดีนะครับ
โครงการลงทุนก่อสร้างรถไฟฟ้าของภาครัฐที่สามารถเดินหน้าได้ตามแผน
แล้วก็จะเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนหลักทำให้ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์กล้าจะลงทุน กล้าจะเสี่ยงครับ
ซึ่งส่งผลดีต่อโครงการคอนโดมิเนียมติดรถไฟฟ้า
สะท้อนจากโครงการคอนโดมิเนียม สอง โครงการย่านสุขุมวิทของบริษัทที่ยังคงมียอดขายเติบโตร้อยละเจ็ดสิบถึงเก้าสิบทีเดียว
และถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการเป็นกำลังซื้อของกลุ่มกำลังซื้อสูงที่มีความต้องการคอนโดมิเนียมอยู่แล้วครับ
ส่วนปัจจัยเสี่ยงเรื่องของปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น
เชื่อว่าจะส่งผลดีต่อกำลังซื้อของผู้บริโภค
โดยเฉพาะในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยประกอบกับในครึ่งปีหลัง
รัฐบาลเองก็มีนโยบายในการให้ธนาคารของรัฐเข้าไปปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัย
ให้แก่ผู้มีรายได้น้อยและผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับ
ซึ่งเชื่อว่าจะส่งผลดีต่อภาพรวมของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ซึ่งในส่วนของบริษัทอนันดาได้เตรียมจะเปิดโครงการคอนโดมิเนียมแนวรถไฟฟ้า
เพิ่มเติมอีกเจ็ดโครงการในช่วงสี่เดือนที่เหลือของปีนี้
แล้วก็ใช้นวัตกรรมในการก่อสร้างที่อยู่อาศัยที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค
และเพิ่มช่องทางการขายผ่านทางดิจิทัล
เพื่อเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคตั้งเป้ายอดขายเติบโตถึง สองหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ